มีข่าวดีสำหรับข้าราชการและบุคคลในครอบครัวที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ
ซึ่งไม่ต้องไปทดลองจ่ายเรื่องของค่ายาก่อน
เนื่องจากว่ากรมบัญชีกลางเขามีการขยายสิทธิ์ให้สามารถเบิกจ่ายตรงได้เลย

นางสาวสุธิรัฐรัตนโชธนะครับ
ธิบดีกรมบัญชีกลางบอกว่ากรมบัญชีกลางนั้น
สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
โดยจะประกาศรายการยาหนึ่งรายการจากทั้งหมด สามสิบเจ็ด รายการ

เพื่อบรรเทาความเด็บร้อนผู้ป่วยสิทธิ์สวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ
ไม่ต้องทดลองจ่ายค่ายาไปก่อนนะครับ
ได้ใช้ยาหรือว่าวิธีการรักษาอื่นก่อนแล้ว
ในกรณีผู้ป่วยมีความจำเป็นต้องใช้ยาดังกล่าว
สถานพยาบาลสามารถยื่นเรื่องไปที่กรมบัญชีกลาง
เพื่อขออนุมัติเป็นรายกรณีไปได้
คาดว่าจะเริ่มใช้ได้มีนาคมนี้นะครับ
จากการกำหนดเงื่อนไขการเบิกจ่ายค่ายาแล้ว
คณะทำงานได้มีการศึกษาแล้วก็พิจารณาแนวทาง
เพื่อให้เข้าถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์
ที่มีการพัฒนาในการรักษามะเร็งแต่ละชนิดได้
เพื่อให้ผู้ป่วยนั้นเข้าถึงการรักษามากขึ้น
มีแนวทางรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพ
แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วยด้วยนะครับ
จึงได้พิจารณาเพิ่มรายการยาแล้วก็เงื่อนไขข้อบ่งชี้
ในการเบิกจ่ายยาจากเดิมสิบสี่รายการเป็นสิบเจ็ดรายการ
ยารักษาโรคมะเร็งตับยารักษาโรคมะเร็งไทรอยด์เป็นต้น
พร้อมทั้งปรับเงื่อนไขให้สามารถเบิกจ่ายได้กว้างมากขึ้นด้วยนะครับ